วิทย์ไปอีกแล้วจริงครับ

เกือบจะป่นปี้ไปอีกแล้ว

ล่าสุดมีข่าวนี้มาจาก

ท่านลองฟังและตามข่าวนี้ดูนะครับ

มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ประสานมาจากสถานทูตอังกฤษ

แจ้งว่ามีพ่อของนักท่องเที่ยว
สาวชาวอังกฤษอายุ ยี่สิบห้า ปี โทรศัพท์ข้ามประเทศมาจากอังกฤษ
แจ้งว่าลูกสาวของเขาเนี่ยมาเที่ยวที่ก่อพงัน แล้วก็ถูกข่มขืนในโรงแรมแห่งหนึ่ง
โรงแรมที่ว่านี้ตั้งอยู่พื้นที่บ้านหาดริ้ว หาดริ้น ตำบลบ้านใต้
เจ้าหน้าที่ตำรวจ เกาะพะงันก็ประสานไปยังตำรวจท่องเที่ยวที่เกาะพะงัน
แล้วเจ้าหน้าที่จากศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวลงพื้นที่ทันทีเลยครับไปตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบที่โรงแรมที่ถูกอ้างถึงนั่นแหละ
ก็พบนักท่องเที่ยวหญิงชาวอังกฤษอายุ ยี่สิบห้า ปีคนนั้นครับ
เจ้าหน้าที่ก็สอบถามข้อมูลเบื้องต้น พาผู้เสียหายไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเกาะพะงัน
แต่ว่า หลังจากตรวจร่างกายแล้วเนี่ยแพทย์ผู้ตรวจรายงานว่าไม่พบสิ่งผิดปกติ
หรือสารเสพติดใดๆในในเลือดในปัสสาวะ ไม่พบร่องรอยฉีกขาดที่บริเวณช่องคลอด
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพเกาะพงันตำรวจท่องเที่ยว
ก็พานักท่องเที่ยวหญิงสาวรายนี้ ไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวน
ที่สภ.เกาะพะงัน แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวนี่แหละ
คอยอำนวยความสะดวกเป็นล่ามแปลให้
และที่สำคัญมีเจ้าหน้าที่ผู้ช่วยกงสุลอังกฤษร่วมสังเกตการณ์ด้วย

จากคำให้การของนักท่องเที่ยวหญิงชาวอังกฤษลายนี้
ให้ปากคำอย่างนี้ท่านลองฟังดูนะ
ตื่นขึ้นมาพบตัวเองอยู่ในสภาพเปลือยกายครับ
กางเกงชั้นในเนี่ยถูกถอดออกวางอยู่ปลายเตียง
เสื้อชั้นในไปวางอยู่บนที่นอน
เครื่องประดับถูกถอดไว้บนตู้
ผ้าปูที่นอนวางกองอยู่หน้าห้องน้ำ
ตนเองไม่สามารถจดจำเรื่องต่างได้
จึงคิดว่ามีเหตุร้ายเกิดขึ้นแน่
แล้วก็ยังตัดจิตใจสงสัยชาวอังกฤษ
ที่ตนเองพบในงานปาร์ตี้สระว่ายน้ำเมื่อคืนก่อน

ก็เลยอยากให้ตำรวจตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่ได้ฟังอย่างนั้นก็นำภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่บริเวณหน้าที่พัก ของนักท่องเที่ยวรายนี้
แล้วที่ได้ถ่ายบางส่วนตั้งแต่เวลาที่เธอกลับมาถึงบริเวณโรงแรม
ให้นักท่องเที่ยวลายนี้ตรวจสอบ
เปิดกล้องให้ดูเลยว่างั้นเถอะ
หรือมีบุคคลอื่นเข้าออกห้องพักของนักท่องเที่ยวรายนี้

มีเพียงเธอคนเดียว ที่เปิดประตูเข้าออก
ฉะนั้นจึงคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิด
อ้าวหลังจากนักท่องเที่ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว

รับว่าภายในห้องพักของตนไม่ได้มีใครเข้าไปครับ
ไม่มีใครไปข่มขืนตามที่ตัวเองคิดครับ
นักท่องเที่ยวลายนี้ก็ยังไงล่ะครับ
ก็กล่าวขอโทษแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็บอกว่ารู้สึกเสียใจสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เนื่องจากตนเองเนี่ยเข้าใจผิด
เพราะตอนตื่นนอนขึ้นมาเวลาตีสี่
พบว่าหน้าประตูห้องน้ำมีกองผ้าขนหนู
อกจากนี้กางเกงในก็ใส่อยู่
ที่ใส่อยู่ก็ถูกถอดออก
หลังจากที่เข้านอนตอนตีสอง
อ้าว สุดท้ายขึ้นมา ก็ขอบคุณ เจ้าหน้าที่ขอโทษที่ทำให้ทุกฝ่าย
แล้วก็ขอบคุณที่ ตำรวจคนไทยเนี่ย
ทำความกระจ่างให้กับตนเองได้

มันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย
มโนขึ้นมาจินตนาการขึ้นมาคิดขึ้นมาว่าตัวเองถูกข่มขืน
หรือยังไงครับละเมอเหรอครับที่ไปถอดกางเกงนงกางเกงใน
ไว้ปลายเตียงแล้ว แล้วยังไง แล้วคิดว่าตัวเองถูกข่มขืน
โทรไปหาพ่อที่อังกฤษ พ่อก็ประสานสถานทูตมาที่เมืองไทย
แล้วไปแจ้งความให้ตำรวจ นี่ดีนะครับ
ที่ตำรวจฉับไวมากในการไปพิสูจน์ข้อเท็จจริง
เอากล้องวงจรปิดมาให้ดูมาอะไรให้ดูในที่สุดจนเจ้าตัวยอมรับเองว่า
อ้าว ไม่ได้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างที่ตัวเองคิด
มันอะไรกันครับเนี่ย บ่อยแล้วนะครับ บ่อยแล้วนะครับ
มันอะไรครับ มันจินตนาการคิดไปเองเมายา
เคลิ้มไปเองและคิดว่าถูกข่มขืน หรือยังไง อันนี้งงครับ
แต่ว่าเดชบุญที่ ตำรวจของเราเนี่ยเร่งพิสูจน์ความจริงให้ปรากฏ
ก็จบ ไม่งั้นเนี่ยถ้าทิ้งเรื่องไว้สักหน่อยอย่างนี้นะครับ
ข่าวนี้ ก็เผลอก็ไปถูกโพสต์ลงไป ในเว็บที่ไหน
ไซต์ที่ไหนอะไรบ้างก็ไม่รู้เฟซบุ๊คที่ไหนบ้างก็ไม่รู้
และมันก็เป็นกระจายไปทั่วโลกอีกเพราะเดี๋ยวนี้โลกมันแคบอย่างที่ว่า
ฉะนั้นต้องชมเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทั้งตำรวจท่องเที่ยวตำรวจท้องที่
รีบประสานงานกันแล้วก็รีบทำความจริงให้ปรากฏ
จนสุดท้ายก็กลายเป็นว่าเป็นเรื่องมโนขึ้นมา
นี่ผมยังไม่รู้ว่าพ่อที่รับแจ้งความที่รับ รับร้องทุกข์หรือว่าอะไร
รับแจ้งจากลูกสาวที่อยู่อังกฤษเนี่ย จะโพสต์เข้าไปใน สื่อที่ไหนบ้างหรือยังก็ไม่รู้
ไม่งั้นแล้วยุ่งอีกเลยครับ นี่ไงฮะ ผมถึงบอกเอ๊ะเรื่องแบบนี้มันเป็นไปได้ยังไง
ผลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานเนี่ย เคยบอกว่า ได้พยายามไปดู เรื่องแบบนี้ กับโรงพักต่างๆ
หลายท้องที่ที่นักท่องเที่ยวชอบมาเที่ยวกันเนี่ย มีหลายกรณีที่ขึ้นโรงพักแจ้งความแบบนี้ครับ ว่าถูกข่มขืน
ไม่ได้โดนอย่างที่ว่าแต่คิดขึ้นมาเอง อยากอยากเอา ที่รับแจ้งความเนี่ย
โพสต์ไปบอกเพื่อนว่ามาเมืองไทยแล้วได้มีประสบการณ์แบบนี้ด้วยเอออย่างนี้ก็มี
ฉะนั้นวันนี้เอาเรื่องนี้ให้ฟังมาบอกให้ฟังว่า เกือบไปแล้วครับ หวิดไปอีกแล้วครับ
เกิดค่านิยมอะไรขึ้นมา นี่อย่างที่คุณมิ้นบอก
เรื่องเก่าเนี่ยถึงแม้ว่าจะพิสูจน์ได้ชัดเจน
ก็ยังมีคนส่วนหนึ่งแคลงใจอยู่ มาเจอเรื่องใหม่เข้าไปอีก
แต่ว่าเรื่องใหม่เนี่ยถือว่าดับไฟแต่ต้นลมได้เร็ว
ทันใจเลยครับตำรวจเขารีบพิสูจน์ทันที
เอาเจ้าหน้าที่สถานกงศูนย์ไปด้วยเดี๋ยวพิสูจน์กันเองจะจะไม่เชื่อ
เปิดกล้องวงจรปิดให้ดูดูกันแต่ละช็อตดูแต่ละมุม
มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นและสุดท้ายเจ้าตัวสารภาพเองนะครับ
ว่าคิดขึ้นมาเอง ขอโทษตำรวจชื่นชมตำรวจด้วยเออ
อันนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังแปลกดีครับคุณมินครับคุณกอล์ฟครับ
คือพอบ้านเราเป็นจุดหมายการท่องเที่ยวแล้วมันก็มีเรื่องแบบนี้ด้วย
อยากรู้เหมือนกันที่เขาบอกว่ามาเมืองไทยแล้วมีประสบการณ์แบบนี้ด้วย
คืออะไรเฉียดตายเหรอคะ ไม่รู้ ไม่รู้คือผมโทษนะ
คุณมิ้นเป็นผู้หญิงเนี่ยมีเหรอเราเราละเมอขึ้นมาเป็นไปได้ไหม
ละเมอถอดกางเกงในละเมอถอดเสื้อในไปกองไว้อีกที่
แล้วก็คิดว่าตัวเองถูกข่มขืน คือถ้าเมามากก็อาจจะเกิดขึ้นได้
แต่ว่าคือมันก็น่าจะรู้ตัวค่ะว่าทำอะไรลงไปบ้างทำไม่ทำหรือว่าเกิดอะไร
คือถ้าเมาเข้าใจแต่ว่าทำไมต้องไปคิดว่าตัวเองถูกข่มขืน